คือตอนนี้ไปตรวจพบว่ามีไข้ไวรัสซิการะบาด
เรียนสองโรงเรียนในอำเภอเนี่ยก็เจอแล้วเหมือนกับไข้ชนิดนี้นะคะ
ดังนั้นนะตอนนี้ก็เลยมีการพบผู้ป่วย หก ราย

แล้วเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เลยต้องไปพ่นหมอกควัน
รวมถึงกำจัดพวกแหล่งเพาะพันยุงลายด้วย
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางนะคะ ก็ทั้งไปพ่นหมอกควันที่ตำบลทุ่งหัวอำเภอวังเหนือที่จังหวัดลำปาง
หลังจากที่พบการระบาดของไข้ซิกาค่ะ
โดยผู้ใหญ่บ้านอย่างนายชูศักดิ์สุวรรณ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองก็เปิดเผยนะคะ
ว่าการระบาดของไข้ซิกาในพื้นที่
คาดว่าจะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนเมษา
เบื้องต้นก็พบว่าที่หมู่หนึ่งตำบลทุ่งหัว

แล้วก็ยืนยันผลแล้วด้วยว่าเป็นไข้ซิกาหกราย
แต่ว่าตอนนี้ยังต้องรอผลการตรวจ
แล้วก็เฝ้าระวังอีกกว่า ห้าสิบ รายนะคะ
แล้วก็ขณะเดียวกันยังพบการระบาดของโรค
ยังหมู่บ้านใกล้เคียงอีกสามหมู่บ้าน
ล่าสุดค่ะนายสัมพันธ์นนทสวัสดิ์ศรี
ในอำเภอวังเหนือก็ออกมาเปิดเผยค่ะ
พบว่ามีเด็กนักเรียนชายชั้นป หก ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยป่วยเป็นไข้
แล้วก็มีผื่นแดงขึ้นตามลำตัว
จากที่ทีมข่าวสอบถามคุณย่าของเด็กชายคนนี้เนี่ยนะคะ
ย่าก็เล่าให้ฟังบอกว่าเด็กชายคนนี้เป็นไข้มาสามวันแล้ว
ตามลำตัวก็จะมีผื่นแดงเป็นจุดเล็กขึ้นทั่วทั้งตัวเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าต้องไปเจาะเลือดนะ

ตอนนี้ยังไม่ทราบผล ว่าจะติด เชื้อไวรัสซิกาหรือเปล่า คือตะโกนเสร็จนะ
แต่จากการสอบถามเด็กชายคนนี้ก็บอกว่า
เพื่อนที่โรงเรียนก็มีอาการแบบนี้คล้ายกันหลายรายเลย
ทางด้านนายสุภเริกทิฉลาดสาธารณสุขอำเภอวังเหนือก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าประชาชนทุกคนที่ฟังข่าวแบบนี้
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับสถานการณ์นะ
เพราะว่าคนทั่วไปที่ติดเชื้อไวรัสซิกา
จะมีอาการก็คือเป็นไข้มีผื่นแดงปวดตามข้อตาแดง
อาการก็จะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก็จะหาย
แต่ที่น่ากังวลก็คือคนที่กำลังตั้งคันค่ะ
ถ้าเกิดได้รับเชื้อแล้วอาจจะส่งผลไปถึงทารกในคัน
แล้วก็ยอมรับด้วยนะว่าพบเด็กนักเรียนที่ป่วย

เป็นอาการคล้ายกับติดเชื้อไวรัสซิกาเจอสองโรงเรียน
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเจาะเลือดต้องนำปัสสาวะไปตรวจ
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลนะคะ
รวมถึงสาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะบูรณาการกันทุกภาคส่วนเลย
เร่งให้ความรู้สร้างความเข้าใจกับชาวบ้าน
แล้วก็เร่งกำจัดยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะ
นำโรค ทีนี้ก็อยากจะขอความร่วมมือไปที่โรงเรียน

ถ้าเกิดเจอผู้ป่วยที่มีอาการแบบนี้ผื่นแดงตามลำตัว
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้นำชุมชน
เพื่อที่จะได้ป้องกันการติดเชื้อค่ะ